คุณผู้ชมเรื่องของหนุ่มแว่นเราจะพักไว้ก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวเราตามกันต่อยังไม่หยุดอยู่แค่นี้
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราต้องทำมาหากินกันต่อไป

ต้องขุดคุยหาตัวเลขกันต่อไป

เพื่อให้เป็นความหวังคุณผู้ชมในงวดที่จะถึงนี้

เจี๊ยบสามขาสามหวีสามขามาแล้ว

คุณผู้ชมดูให้ดีเรามีมาครบทุกที่ที่ว่าเด็ดว่าดีว่าดังว่าขลังอะไรแบบนี้

พยายามทำตา เออเหมือนกันเลยกำลังดูว่าตรงตรงไหนที่

คุณผู้ชมวังนาคินพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
เมื่อวานนี้วันหยุดไงวันปิยะมหาราชคนก็ไปเยอะนะฮะ
อุดรก็คาคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว
นอกจากไปกราบไหว้บูชาแล้วก็ต้องไปขอตัวเลขกันด้วยนะครับ
ไปขอพรต้นมะเดือยักษ์อันนี้ผมไปมาแล้วล่ะนะฮะ
รูปหาตัวเลขได้กันมาหลายตัวเหมือนกัน
บางคนก็มองเห็นบ้างบางคนก็มองไม่เห็นบ้าง

บ้างนี่บ้างนี่เลขอะไรเหรอคะบ้างที่ว่า
เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกในเฟซบุ๊กนะฮะ
บางคนตัวเองไม่เห็นอาศัยเด็ก
ให้เด็กไปมองเพราะบอกว่าเด็กจะเห็นมากกว่าผู้ใหญ่
อะไรแบบนี้ให้เด็กช่วยหาเลข
แต่ใครที่มาที่โคนต้นเขาก็ต้องได้กลับไปเกือบทุกคนแหละคุณผู้ชม
ส่วนที่ลานบวงสวงมีการแก้บนกันทั้งวัน
เมื่อวานนี้นะฮะบางคนก็ได้เรื่องงานก็ได้มาก็มาแก้บน

แก้บนเสร็จแล้วก็ไปลำบวงสวงกัน
ก็มีนาคน้อยรำถวายพ่อปู่นะฮะ
ไฮไลท์ไปอยู่ที่น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ ค่ะ
หยดลงไปปุ๊บก็ไปส่องดูซิได้เลขอะไรก็ไปเสี่ยงโชค
บางคนก็ไปดูนิ้วมือของนาคน้อย

แล้วก็มองในขันน้ำมนต์คุณผู้ชมจ้องเอาเลขมันก็ชัดเหมือนกัน
เลขเต็มเลยนี่พอสมาให้เลย มองกันเองครับ รอเรืออีกแล้ว
รอเรือเนี่ย เนี่ยรอเรือกับหัว รอเรืออะไรล่ะมันเลขอะไร
หนึ่งสองสามสี่ ใช่เหรอมันไม่ใช่เลขศูนย์ศูนย์กลมๆเหรอ นี่อันใหญ่ๆอะลอลิง
งั้นคุณรอต่อไป ไปที่ต่อไปเลยดีกว่า
ไปที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเมื่อวานเขาตีกันใหญ่เลยค่ะคุณ
ตีตัวเลขไปส่องในขันน้ำมนต

เนี่ยไปไหว้รูปปั้นตะทองนิ้วรายก่อนส่วนดิฉันเนี่ยท้องลาย
เดี๋ยว อย่าเล่นตัวเองแบบนี้ ไป
ไปไหว้ก่อนแล้วก็ไปไปส่องขันน้ำมนต์ค่ะ
ไปส่องขันน้ำมนต์แล้วก็พยายามตีเป็นตัวเลข
เออก้มกันเข้าไปส่องกันเข้าไป
โอมนะจงเงยนะจงเงย

ก้มมากกว่าเขาก็คุณเนี่ยอยากจะให้จับวินโดว์แล้วเกิน
นี่นี่เขาได้เลขกันด้วยเดี๋ยวคุณพิมพ์ให้ด้วยนะ

เอาไปต่อที่สาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี
ไม่ไม่ไม่ไปไปสุโขทัย ไปสุโขทัยสุโขทัยน่ะมัวแต่ดูตัวเลขอีกแล้ว
สุโขทัยมีต้นกล้วยตานีต้นเดียวแต่มีปลีแทงออกมาทั้งหมด

เลขที่ สี่สิบสองทับห้า ของนายบุญเรืองจันน้อยวัย หกสิบสี่ ปี
ในตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่ากล้วยตานีต้นนี้ปลายหวีไม่ได้เหี่ยว
แต่มันแทงต้นออกมาจากต้นกล้วยต้นเดิมที่ถูกฟัน
จนถึงกกต้นไปแล้วอะแทงออกมาสูงหนึ่งเมตร
ปลีมาสามปลีในต้นเดียวซึ่งมันไม่ธรรมดาเลย
มันแปลกมาก ปลูก กล้วยมาตลอดชีวิตเพิ่งเคยเจอนี่แหละแล้วหลังจากเล่น สาม ปีอะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เคยเจอเนี่ยแค่ออกปลีกลางต้น
แต่คราวนี้นี่โอ้โห มันจะต้องมีโชคแน่เลย
อันนั้นสามปีเรียกสามจะมาหรือเปล่า

เขาบอกว่างวดนี้เลขเบิ้ลนะ
มาดูมาดูลูกเจี๊ยบสามขากันหน่อย
ก็เป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านเหมือนกัน
ที่บ้านตากแดดตำบลบึงถวายอำเภอเต่างอยนะฮะสกลนครนะฮะ
คือลูกเจี๊ยบตัวนี้เป็นของนายสมยศ
ดงภูยาวอายุห้าสิบสี่ปี

เจ้าของไก่เขาบอกว่าลูกเจี๊ยบตัวนี้เป็นลูกผสมของ

แต่ปรากฏว่าที่หางมันมีขาโผล่มาอีกหนึ่งขา
มีห้านิ้วข้างหลังมีอีกหนึ่งขาและมีห้านิ้ว
เลยตั้งชื่อว่าเจ้าสามขานะครับขาที่สามมีห้านิ้วนะครับ

พอถ่ายรูปส่งไลน์ให้เพื่อนโอ้มีคนโพสต์ในเฟซบุ๊คกันเยอะแยะมากมาย
เอาไปตีเลขกันครับไปซื้อลอตเตอรี่
ทั้งจำนวนขาจำนวนนิ้วอายุของเขาอายุของไก่บ้านเลขที่เสี่ยงโชคหมดเลย
และตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามหลักวิทยาศาสตร์
สางขาน่าจะมาจากการที่เป็นลูกไก่แฝดที่มันออกมาไม่สมบูรณ์
อีกตัวตายลงไปก็เลยมีขาอีกขาหนึ่งมาติดอยู่ที่อีกตัวหนึ่ง
ก็เลยเป็นไก่สามขาแบบนี้แต่ว่าตัวเลขเดี๋ยวเราจะบอกใน เฟซบุ๊ก ว่าเขาตีเป็นเลข อะไรกัน นะครับ มามา เบิ่งลูกมา ค่ะ